ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้จังหวัดเชียงใหม่
มีการจัดนิทัศกาลมีชีวิตขึ้นนะคะ
ซึ่งนิทัศกาลนี้เป็นการจำลองศูนย์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ หก ศูนย์ทั่วประเทศ

ติดตามได้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ
นาข้าวผสมผสานระหว่างพันธุ์ข้าวหอมมะลิกับข้าวห้วยห้องไคร้หนึ่ง
หรือข้าวลืมผัวในแปลงสาธิตนาข้าว
จัดแสดงภายในสวน หกสิบ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต

ตั้งอยู่ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่
สวนหกศูนย์จำลองมาจากศูนย์การศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ทั้ง หก แห่งทั่วประเทศ
ศูนย์ศึกษาแต่ละแห่งก็คือเป็นตัวแทนของแต่ละภูมิภาคนะครับ
อย่างเช่นห้วยฮ่องไคร้ก็คือตัวแทนภูมิภาคภาคเหนือนะครับ
พิกุลทองก็เป็นตัวแทนภาคใต้นะครับ ภาคอีสานเป็นภูพาน

โดยพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านก็คือให้ศูนย์ศึกษาเนี่ย
เป็นตัวแทนในการที่จะหารูปแบบนะในการพัฒนา
เพื่อแก้ปัญหาของภูมิภาคในสองประเด็นนะครับ
เรื่องหนึ่งเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะฮะ

ครับอันที่สองก็คือเรื่องคุณภาพชีวิตของประชาชน
พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เริ่มจากบ้านศูนย์จำลองภูพาน

สาธิตการเลี้ยงหนอนไหมสำหรับเป็นวัตถุดิบ
เพื่อใช้ในการทอผ้าด้วยภูมิปัญญาไทย
เป็นผ้าไหมทอกี่เอวที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์
ถัดมาเป็นศูนย์ห้วยห้องไคร้ตัวแทนภาคเหนือ
ที่จำลองการปลูกป่าต้นน้ำจนกลายเป็นน้ำตก
พร้อมจำลองการสร้างฝายชะลอน้ำด้วยหิน
และไม้ไผ่ที่หาได้ในพื้นที่
โดยแบบจำลองนี้เป็นต้นแบบที่สำคัญให้กับอ่างเก็บน้ำหลายแห่ง
เช่นอ่างเก็บน้ำห้วยสามขาจังหวัดลำปาง
ที่ใช้ต้นแบบการสร้างฝ่ายจากที่นี่
จนทำให้ดินที่แห้งแล้งกลับมาอุดมสมบูรณ์
มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
ศูนย์ต่อมาคือศูนย์เขาหินซ้อน
ที่มีจุดเด่นเรื่องแปลงสมุนไพร
อย่างหญ้าหนวดแมว ฟ้าทลายโจร
ก่อนจะมีการนำไปแปรรูปเป็นสบู่แชมพูสมุนไพร

ที่สาธิตการเพาะเห็ดเศรษฐกิจที่น่าสนใจ
เช่นเห็ดหลินจือ เห็ดโคนญี่ปุ่นเป็นต้น
หญ้าแฝกที่ปลูกจำลองภายในนิทรรศการศูนย์จำลองห้วยทราย
เพื่อแสดงถึงวิธีการฟื้นฟูดินเสื่อมโทรม
โดยปลูกหญ้าแฝกเพื่อให้รากของหญ้าเข้าไปทำลายโครงสร้างดินที่แข็งด้าน
ให้กลับมาร่วนสุยสามารถปลูกพืชได้อีกครั้ง
เมื่อเดินตามทางไปเรื่อยๆจะพบกับศูนย์จำลองพิกุลทอง
ที่นี่มีไฮไลท์เรื่องการเปลี่ยนน้ำเค็ม
ด้วยการทำทางน้ำผ่านพืชพันธุ์ต่างๆ
จนทำให้น้ำปรับมาเป็นน้ำจืด สามารถเพาะปลูกหรือเลี้ยงปลาได้ตามปกติ
และศูนย์จำลองสุดท้ายเป็นอ่าวคุ้งกระเบน
ตัวแทนภาคตะวันออกที่มีการนำปลาสวยงามน้ำเค็ม
มาจัดแสดงในตู้ปลาและการปลูกป่าชายเลน
ไปจนถึงการวางระบบชลประทานน้ำเข็ม
ประโยชน์ของนิทัศกาลที่นี่ประชาชนสามารถมาศึกษาดูงาน
เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ครบทุกภูมิภาคในจุดเดียว
แต่ที่สำคัญที่สุดความรู้นี้สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง
สร้างความยั่งยืนได้ครอบคลุมทุกมิติของการพัฒนา
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน